ช่วงแหกกฎจราจรค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
และการเคารพกฎจราจร

ไปดูเรื่องแรกกันเลยคุณผู้ชมค่ะ

รถเมย์ไม่อยู่ซ้ายเหรอ อือคุณเคย
กับขวานี่แหละ ขนาดจอดลงป้ายยังอยู่เลนกลางเลยนะจ๊ะ

ก็เลยมีคนเขาออกมา

ทำแบบนี้นี่ไม่ต่างจากขโมยเลยนะเขาว่าอย่างนี้เลยอะ
เพราะว่าสิ่งที่คนขับเหล่านี้ขโมยจากคนอื่นก็คือเวลา
เขาพูดถูกนะ คุณขโมยเวลาคนอื่นอะ
มาถูกต้องตามทางแต่คุณทำผิดกฎ เขาใช้คำดีนะขโมยเวลา
ถูกต้องเวลามีค่านะคะทุกคนต้องการเวลากันทั้งนั้น
ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รีบ อีกคลิปหนึ่งเรายังคงอยู่ในกรุงเทพ
มหานครนี่แหละค่ะนี่ถนนเทพรัฐบางกะปิตรงไป กล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
เขาบอกว่ารถคันนี้ขับมากำลังจะกลับรถใช่ไหมดูโอ้โห
ยังจะยิ้มอีกจ้ะ ยังจะยิ้มอีก กระเด็นนะฮะ
คุณคุณไม่เป็นอะไรมากอะมันก็ดีแล้วแต่รถเนี่ยเขาก็เสียหายเสียเวลาอีก
คือจักรยานยนต์เนี่ยลักไก่แล้วคุณย้อนสอนมาแบบนี้เลยอะ
มาแล้วคุณจะกลับรถตรงทางกลับรถที่รถอีกคันนึงเขาต้องกลับมา
แต่เขายกมือขอโทษเห็นไหม แต่มันก็ไม่ทันแล้วล่ะคุณก็ผิดกฎหมายอะ ก็ใช่
แต่ก่อนที่คุณจะต้องมาทำเรื่องที่คุณจะต้องมาขอโทษภายหลัง
คือมันเป็นเรื่องที่เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ควรทำ
อย่างที่บอกเคราะห์ดีนะคะที่คันนี้เขากลับรถช้า
ถ้าคันไหนที่เขาเป็นแบบสายดริฟต์สายแรงสายเร็วอะ
กลับรถมาเร็วฟ้าบมาอย่างเงี้ยหรือจังหวะที่คุณขี่ตัดมาแล้วมีรถที่เขาวิ่งเร็วมาจากเลนกลางอะ
คุณจะรอดไหมถูกไหม
เขาบอกเลยว่าถ้าคนที่ขับมาเป็นรถบรรทุกรถพ่วงรถใหญ่
คุณจะเหลืออะไรสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีคนซ้อนสองคนแบบนี้อืม
เตือนกันไว้เลยนะคุณผู้ชมอย่าคิดว่านิดเดียวแป๊บเดียวไม่เป็นไรได้แหละเออน่ะ
คนไทยชอบประนีประนอมชอบหยวนแต่บางเรื่องมันหยวนไม่
แล้วคนอื่นที่เขาต้องเสียเวลาที่รถเขาต้องเสียเขาต้องเรียกประกัน
ไปที่ชนบุรีนะครับรถพ่วงเขาอยู่เลนกลาง
กำลังจะเลี้ยวซ้ายแต่มีมอเตอร์ไซค์ขับมาเลนซ้าย
หลบไม่ทันไปชนแท่งเบรีเออร์เสียชีวิตคาที่
เนี่ยครับเปรี้ยงเนี่ยฮะเต็มเลยครับมีรูนิดเดียวก็ยังจะแทรกมานะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยอนามัยหนองบรี
ริมถนนเศรษฐกิจอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
จากภาพที่รถพ่วงสิบแปดล้อคือรถพ่วงเขาต้องใช้วงในการเลี้ยวเยอะ
เขาก็เลยอยู่เลนกลางแต่เขาเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเลี้ยวเข้าซอย
ใช่กำลังจะบอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
จังหวะเดียวกันรถจักรยานยนต์มาเลนซ้ายอย่างเร็ว
ต้องการจะตรงแต่ว่าไม่ทัน
เห็นรถพ่วงกำลังเลี้ยวตัวเองกำลังจะตรงก็เลยหลบไม่ทัน
คือคิดว่า พ้นแหละ คิดว่านิดเดียวพ้นแหละ พ้นแหละ
พอหลบปุ๊บไปชนแท่งบารีเออร์ร่างกระเด็นฟาดเสาของสะพานลอย
นอนแน่นิ่งไปเลยคุณผู้ชมมาสองคนนิ่งทั้งคู่ไปเลยครับ
ตำรวจโรงพักเมืองชนบุรีพร้อมกับแพทย์เวรของโรงพยาบาลชนบุรีเข้าไปตรวจสอบ

เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีทั้งสองคนด้วยครับ
เสียชีวิตในสภาพคอหักแขนขาหักศีรษะแตกเป็นแผลชะกัน
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อบอกว่าขับรถพ่วงมาจะเข้าซอยก็เห็นจักรยานยนต์พุ่งมาข้างๆอย่างเร็ว
เขาก็หยุดให้แต่รถจักรยานยนต์พุ่งไปชนแท่งแบรีเออร์
ฟาดกับเสาของสะพานลอยทำให้เด็กทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตทั้งคู่
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนต่อไปเพื่อดำเนินคดีนะครับ